ลานน้ำพุที่อยู่ด้านหลังดิฉันนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าแฟนเพจไทยรัฐและไทยรัฐทีวีก็คงจะเห็นกันจนชินตาค่ะ วันนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะอยู่กันที่บริเวณลานพักของศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะ ที่มีประชาชนหลั่งไหลกันคึกคักมากๆเลยค่ะ ที่หน้าศูนย์การค้าสยามพารากอน เพราะว่าณที่จุดนี้เองนะคะ ในคืนนี้ค่ะจะเป็นอีกหนึ่งเวทีใจกลางเมืองนะคะ
ที่จะร่วมจัดงานสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กันค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปดูบรรยากาศ ข้างในกันนะคะว่าในค่ำคืนนี้ที่หน้าศูนย์การค้าสยามพารากอนจะมีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าณตอนนี้ค่ะบริเวณของ หน้าศูนย์การค้าสยามพารากอนนะคะที่บอกว่าจะมีการจัดงานสวดมนต์ข้ามปีค่ะ บรรยากาศที่มีเก้าอี้วางเรียงอยู่ตรงนี้นะคะรวมไปถึงค่ะมีเป็นการจำลองค่ะที่จะเป็นเหมือนต้นไม้นะคะแล้วก็จะมีคำที่เป็นคำของประชาชนค่ะที่ร่วมเขียนแสดงว่าเราจะปฏิญาณตนทำความดีอะไรนะคะเพื่อที่จะถวายให้แก่ในหลวงรัช
กาลที่เก้าค่ะณจุดนี้เองนะคะจะเป็นจุดที่เราจะร่วมสวดมนต์กันในค่ำคืนนี้แต่ระหว่างนี้นะคะงานพิธียังไม่เริ่มค่ะแต่ก็อยากจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศภายในงานกันก่อนค่ะ

เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะ

ที่ในปีนี้นะคะสยามพารากอนค่ะ

เขียนเรื่องราวดีๆนะคะว่า

จะเริ่มทำอะไรนั่นเองค่ะ

จะเปิดให้ประชาชนค่ะมาร่วมเขียน

ไปจนถึงวันที่ แปด มกราคมค่ะ
ส่วนในวันนี้นะคะประชาชนที่จะ

จะยังไม่สามารถมาติดได้ในค่ำคืนนี้นะคะ
จะต้องฝากเจ้าหน้าที่เอาไว้ก่อน

ข้อความที่ประชาชนเขียนในค่ำคืนนี้ค่ะ

จะมีเวทีของการจัดงานค่ะ

แล้วก็จะมีการแสดงตลอดทั้งค่ำคืนเลยค่ะ

ไม่มีฮะไม่มีผู้ใหญ่เลยฮะ ไม่มีดาราไม่มี
ก็เป็นผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ
เดี๋ยวเรานะคะจะไปฟังเสียงของประชาชนกันค่ะ
เพราะว่าในปีนี้นะคะการส่ง

ต้อนรับปีใหม่ของคนไทยทั้งแผ่นดิน

นะคะ
รวมไปถึงจะมีการจุดเทียนด้วยในค่ำคืนนี้
เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงของประชาชนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ

อืมก็โอเคชอบอย่างนี้เลยชอบ

พ่อสำหรับปีหน้าอยากจะขอพร

ชนชีพอยู่แต่ว่า เราก็

ค่ะหนึ่งความดีที่จะทำต่อจากนี้ค่ะถ้าถวา
ให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้า ทำดีทุก

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงของ
ประชาชนนะคะที่เขาก็
ได้บอกกับ

เอาฤกษ์เอาชัยนะคะ เสริมสิริม
งคลให้กับชีวิตนะคะ เป็นแบบนี้ถ้าในปีต่อๆไปสามารถ
ทำแบบนี้ได้อีกก็จะเป็นสิ่งที่ดีมาก
อาจจะออกมาใช้สิทธิ์กันแล้วก็จะอยู่ยาวถึงในข้ามคืนนี้เลยนะคะ

ประชาชนนะคะจำนวนมากเลยที่เดิน
ทางสยามพารากอนไปทางสยามเซ็นเตอร์นะคะ
อีกอย่างหนึ่งค่ะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวัน
ช็อปช่วยชาตินะคะวันสุด
อาจจะออกมาใช้สิทธิ์กันแล้วก็จะอยู่ยาวถึงในข้ามคืนนี้เลยนะคะ
จะออกมาใช้สิทธิ์กัน แล้วก็จะอยู่ยาวถึงในค่ำคืนนี้เลย
ที่ลานพระสยามพารากอนค่ะเพื่อที่จะ
ร่วมงานสวดมนต์ข้ามปีในวันนี้ค่ะ แต่ที่เป็น

สวดมนต์ข้ามปีที่สยามพารากอนค่ะ ซึ่งในค่ำคืนนี้นะคะ
ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกค่ะกับการสวดมนต์ข้ามปีสี่
เนียงสี่ภาคค่ะ จะมีทั้งภาคเหนือ
คกลาง ภาคอีสาน แล้วก็ภาคใต้
นะคะ เพื่อเริ่มต้นสิ่งที่ดีเป็นม
คลแก่ชีวิตแบบวิถีพุทธนั่นเองค่ะ
ผู้ชมคะที่ดิฉันถืออยู่นี้นะ
คะก่อนอื่นต้องบอกก่อนค่ะว่า เป็นหนังสือค่ะ
หนังสือสวดมนต์เสริม
งคลชีวิตเล่มนี้นะคะต้อง
ทางสยามพารากอนค่ะจะแจกให้กับ
ประชาชนที่เข้าร่วมสวดมนต์ข้ามปีในค่ำคืนนี้นะคะ
ซึ่งจะเปิดให้ประชาชนค่ะเริ่มลงทะเบียน
ประมาณสองทุ่มนะคะ วันนี้

สยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์ค่ะแล้ว
จะมาร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
ก็สามารถมาลงทะเบียนได้ที่หน้างานเลยนะคะ
จะมีหนังสือสวดมนต์แบบนี้ค่ะ
แจกนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามีจำน
วนจำกัดนะคะ ทั้งหมด สองพัน เล่มนั่นเองค่ะ
และ
จากนั้นนะคะในค่ำคืนนี้พอ
สวดมนต์เสร็จแล้วใช่ไหมคะก็จะมีการตีฆ้องด้วยเพื่อ
ที่จะเป็นการบอกสัญญาณว่าในค่ำคืนนี้จะ
เป็นการเปลี่ยนพุทธศักราชใหม่ข้ามไปถึงปี
ห้าร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็จะมีการจุดเทียน
ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เทียนจะ
เป็นลักษณะนี้ค่ะคุณผู้ชม ที่
นี้นะคะเอ่อเป็นของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไท
นะคะที่ได้จัดทำขึ้น

อย่างเงี้ยค่ะ ปึ๊บเทียน
ก็จะค่อยๆขึ้นมา เชื่อเหลือเกิ

แสงเทียนนับพันนับร้อยเล่มนะคะ
จะสว่างไสวไปทั่วลานพระสยาม
แล้วก็แน่นอนค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ
ประชาชนที่อยู่ในระแวกนี้แล้วก็สนใจ
จะเข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
ก็สามารถมาได้เลย ตอนนี้อยาก

ปกติก็คึกคักอยู่แล้วนะคะแต่ว่า
วันนี้วันพิเศษจริงๆค่ะวันสุดท้
อาจจะออกมาใช้สิทธิ์กันแล้วก็จะอยู่ยาวถึงในข้ามคืนนี้เลยนะคะ
ลานพักสยามพารากอนค่ะ
เต็มไปด้วยประชาชนจำนวนม
จริงๆค่ะแล้วก็คาดนะคะว่าในค่ำคืนนี้จะมี
ประชาชนมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีกันที่สยาม
เชื่อหรือเกินค่ะคุณผู้ชมว่าข้ามคืนนี้นะคะแสงเพียรนับพันนับร้อยเล่มนะคะ
จากที่
จากที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะ
ค่ะแล้วก็ทีมข่าวของไทยรัฐค่ะได้ไลฟ์
ไลฟ์ เฟซบุ๊ก นะคะก็มีประชา
ชนนะคะถามเข้ามาจำนวนมากเลยว่าถ้าอยาก
จะมาที่สยามพารากอนจะเดินทางมาอย่างไร
ต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้มีการปิดถนน
แล้วค่ะ จะปิดถนนนะคะ ตั้งแต่ตรงแยกรา
ประสงค์นะคะแล้วก็ทางประตูน้ำฝั่ง
ทางเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยจะมีการปิดถนนแล้วนะคะ
ส่วนต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าใครอยากมา

ฟ้า บี ที เอส แล้วลงที่สถานีสยามค่ะ
แล้วก็เดินออกมาทางเชื่อมเลยถึงงานเลยค่ะ วิธีนี้ค่ะสะดวกที่สุด
แต่ถ้าใครที่มาด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ตอนนี้สยามพารากอนมีทางเข้าอยู่ทางเดียว
นั่นก็คือทางถนนพญาไทนะคะแล้ววิ่งมาทางสระปทุมค่ะ
แล้วเลี้ยวเข้าทางด้านหลังสยามดิสคัฟเวอรี่นะคะ ตอนนี้ค่ะ
ถ้าใครอยากจะมาสยามพารากอนมาเส้นทางนี้ได้ทางเดียวค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะที่ลานพักศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็อยากจะเชิญชวนประชาชน
ชาวไทยค่ะ ที่ในค่ำคืนนี้นะคะ อยากจะร่วมส่งท้ายปีกันแล้วยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะคะ
ก็สามารถลองเลือกที่ ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ
สามารถมาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าในวันนี้ใครที่ไม่สะดวกเดินทางค่ะ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็จะมีรายงานจาก
ที่สยามพารากอนไปทางไทยรัฐทีวีด้วยค่ะคุณผู้ชม